อยากจะพาไปเที่ยวที่ที่หนึ่งที่จังหวัดกาลสิน
สัมผัสอากาศหนาวที่นั่นแล้วยังมีประเพณีที่ดีงามด้วยนะครับ
ยังจำได้ไหมยังจำกันได้ไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้

ของเรื่องปราสาทรวงข้าวที่จังหวัดกาลสิน
อยากจะพาไปดูเหลือเกินว่าสวยงามมากเลยครับ
นี่เห็นไหมแล้วยิ่งดูตอนกลางคืนยิ่งสวยไปใหญ่เลย

นี่ครับเหลืองอร่ามส่องสว่างอยู่นี้ครับ
ที่วัดเสวดวันวนารามอำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน
วันที่เห็นอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นวันแรกที่จัดพิธีเปิด
ให้ชมประสาทรวงข้าวอย่างเป็นทางการ
คือก่อนหน้านี้เราอ่านข่าวว่าประสาทรวงข้าวแห่งนี้
เขากำลังทำการก่อสร้างกันอยู่ยังไม่เสร็จสมบูรณ
ตอนนี้เสร็จแล้ว สมบูรณ์แล้วก็สวยงามมาก ถูกต้องครับ
ไปกันตอนค่ำคืนได้ฟิลมากแสงไฟนี่สวย
เหลืองทองอร่ามเลยนะครับแล้วก็ประสาทรวงข้าวแห่งนี้ถือว่าเป็น
ศิลปะที่เกิดจากแรงศรัทธาของชาวบ้านสร้างขึ้นเพื่อประเพณีบุญบายศรีสู่ขวัญ
ข้าวคูลานหรือว่าบุญคูลานตามความเชื่อโบราณที่สิบสองของสิบสี่ของชาวอีสาน
ใช่แล้วจัดเป็นประจำทุกปีด้วย
ก็เป็นการระลึกถึงบุญคุณของพระแม่โพศพแล้วก็แสดงออกถึงความกระตันยูต่อแผ่นดิน
ที่ให้ผลผลิตเพื่อการอย่างชีพนอกจากนี้ยังเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลแก่ชีวิต
และเป็นการเพาะปลูกตลอดจนเพื่อเป็นการทำนุบำรุงศาสนา
และสืบสารศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นอีกด้วย
อยากไปกันใช่ไหมผมย้ำอีกทีแล้วกันไปกัน
ที่วัดเสวดวันวนารามบ้านต้อนตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน
งานเขาจัดยาวเลยนะไปจนถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์
โอ้โหจัดงานยาวอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็จัดเป็นประจำทุกปีด้วยนะคะ
สำหรับการทำประสาทแบบนี้คือต้องใช้เวลาในการทำนานมาก
เป็นประสาทรวงข้าวนะคุณผู้ชมหลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ย
เขาก็จะมามัดมัดเอาไว้นะคะแล้วก็ต้องมีการวางแผนมีการออกแบบ
คือทำแบบยิ่งใหญ่อลังการมากกว่าจะเสร็จสมบูรณ์และสวยงามขนาดนี้นะคะ
เกิดจากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจและความสามัคคีของคนในชุมชนทั้งสิ้น
ถูกต้องจ้ะโอ้โหเป็นงานประเพณีดีที่อยากจะอนุรักษ์สืบสารกันเอาไว้
แล้วก็อยากจะส่งต่อเรื่องดีแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมได้ทราบด้วยนะคะ